ล่าสุดนะครับทางด้านสภาพัฒน์มีการออกมาคาดการณ์ว่า
ปรากฏการณ์เอลนิโยนั้นจะส่งผลกระทบกับภาคการเกษตรของไทยยาวไปถึงปีหน้า
และจะส่งผลให้มีความเสียหายมากกว่า สองหมื่น ล้านบาททีเดียวนะครับ
สำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
สภาพัฒน์รายงานข้อมูลว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ
แล้วก็จากนั้นช่วงไตรมาสแรกแรกคือช่วงสองเดือนแรกของปีหน้าเนี่ย

สภาวะเอนิโยอีกครั้งที่รุนแรงต่อเนื่องไปจนถึงเมษายน

ผลกระทบนี้จากความแปรปรวนของสภาพอากาศนี้ครับ
มีแนวโน้มว่าทำให้ผลผลิตการเกษตรของไทย
โดยเฉพาะห้าพืชหลักของไทยทั้งข้าว
ยางพาราปาล์มน้ำมันอ้อยและมันสัมปะหลัง
ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้จะลดลงนะฮะ
ซึ่งคาดกันว่าครั้งก่อนจะลดลงกว่าครั้งก่อน
ประมาณสิบล้านตันก็เหลืออยู่ที่ประมาณหกสิบล้านตัน

ตอนนี้ทุกฝ่ายต้องเร่งเตรียมพร้อมรับมือ
เฝ้ารอติดตามแล้วก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำป้องกันปัญหาภัยแรง
พอภาพรวมปีนี้เนี่ยฝนตกสะสมทั่วประเทศไทยช่วงเจ็ดเดือนปีนี้
ต่ำกว่าระดับปกติในทุกพื้นที่
แล้วก็ต่ำกว่าค่าปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย สามสิบ ปีย้อนหลังถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นผลพวงอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของ
สภาพอากาศที่มีผลกระทบกับพวกเรา
และเราต้องเตรียมพร้อมรับมือกันไว้ครับ